โรงพยาบาลส่งมอบศพผู้เสียชีวิต
ให้กับญาติผิดค่ะ

กำลังจะรดน้ำศพอยู่แล้วพี่อุ๋ย

ไม่ใช่ญาติเรานี่ทำยังไงคะเดือดร้อนญาติ
ต้องนำศพกลับไปที่โรงพยาบาลเองนะ
ไปถามโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกอ๋อขออภัย
ส่งมอบศพให้ผิดศพเยอะคนตายเยอะขออภัยด้วยโอ้โห
แบบนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวบอกว่าช่วงบ่าย
เมื่อวานนี้นะคะชาวบ้านที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
เขาให้ข้อมูลนะคะว่ากำลังจัดงานศพกันอยู่แล้ว
ญาติเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ระยอง
โรงพยาบาลก็เก็บรักษาศพเอาไว้ให้ญาติก็ไปติดต่อ
ขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาวันนี้ญาติรับศพนะคะ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองจราเข้อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ครับพอศพมาถึงเตรียมจะรดน้ำศพ
กำลังจะรดน้ำศพแล้ว ญาติมาดูอ้าว
ไม่ใช่นี่ ศพนี้ไม่ใช่ญาติเรานี่อืม ไม่ใช่
งานศพหยุดชะงักชั่วคราวญาติพี่น้องคนที่ไปร่วมงานก็งงว่า
เกิดอะไรขึ้น ญาติญาติต้องบอกว่านี่ศพใครก็ไม่รู้ค่ะ
ก็เลยต้องประสานกับทางโรงพยาบาลนะคะ
สับปะเรอวัดเป็นคนเล่าให้เราฟังเพิ่มเติม
ในโอพักดีงามสับปะเหลอท่านบอกว่า
รู้จักกับผู้เสียชีวิตเพราะเป็นญาติกัน
ก็รู้สึกแปลกตั้งแต่แรกแล้วตอนที่ยกศพลงมานะคะ ครับ
ญาติเราเขาผอมนะ ทำไมศพนี้ดูใหญ่ๆอ้วน

งงเขาก็ยังไม่มั่นใจว่าใช่หรือไม่ใช่
พอมาดูปุ๊บเสื้อผ้าก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เสื้อผ้าที่ญาติเตรียมไปเปลี่ยนให้จากโรงพยาบาลนะคะ

ก็เลยรู้ว่านี่ไม่ใช่ญาติเรา
ผิดค่ะนี่ไม่ใช่ผิดศพ
ก็เลยประสานไปที่โรงพยาบาลว่าขอนำศพกลับไปเปลี่ยนนะครับ

นำศพกลับไปที่โรงพยาบาล
แล้วญาติบอกว่าดูเหมือนทางโรงพยาบาล

เปลี่ยนศพกลับคืนให้นำศพของผู้เสียชีวิตตัวจริงคืนให้กับญาติญาติ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อ ลงศพตรงนี้แล้วเรายกยกคนตายขึ้นมาบนนี้ปุ๊บยกคนตายขึ้นมาข้างบนนี้ปุ๊บทีนี้มาเปิดหน้าปุ๊บทีนี้ผมก็เอะใจเอ๊ะทำไมว่าพี่ไปอยู่โรงพยาบาลตั้งสามสี่วันเอ๊ะทำไมเขาอ้วนกว่าเดิมแต่ไหนได้เปิดหน้าดูปุ๊บ มันก็ไม่ไม่ใช่ พี่ที่เป็นสบลพี่พาทีสุพรรณ
คุณผู้ชมคะพี่ชายของภรรยาผู้เสียชีวิต

บอกว่าตอนที่แจ้งไปทางโรงพยาบาลเพื่อขอเปลี่ยนศพ

แล้วก็ยอมรับว่ามอบศพให้ผิดจริง
ก็อนุญาตให้เปลี่ยนศพให้ถูกต้อง
ซึ่งศพที่รับมาเป็นศพของชาวบ้านในอำเภอแกลง
ญาติญาติฝั่งนั้นเขาก็งงเหมือนกัน
คือเขาก็เตรียมจัดงานศพเตรียมจะรดน้ำศพกันเหมือนกัน
เขาก็รอแล้วรอเล่าทำไมศพยังไม่มาถึง

ก็เนี่ยโรงพยาบาลส่งมอบศพผิดนะคะ
ญาติทั้งสองฝ่ายเลยวุ่นกันใหญ่เลย
ก็ได้สอบทั้งให้ทั้งเจ้าหน้าที่ที่มารับไปเนาะ
ก็ได้สอบถามไปทางโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเขาก็ แจ้งว่าได้นำติดตัวมาเนอะ
ติดตัวมาเขาก็ให้ นำกลับไป
นะครับแล้วก็ได้ไปรับของ น้องเขยให้กลับมา
คือล่าสุดวันนี้ทางโรงพยาบาลก็ออกมายอมรับผิดนะคะ
คุณผู้ชมยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คำถามคือแล้วทำไมถึงผิดพลาดแบบนี้คะ

สลับศพมอบศพผิดหรืออะไรแบบนี้
โรงพยาบาลให้เหตุผลแบบนี้คุณผู้ชม
ศพเยอะค่ะช่วงนี้ผู้เสียชีวิตเยอะค่ะ
มันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น
ตอนที่ส่งมอบศพให้กับญาติผู้เสียชีวิต

คือบางทีเนี่ยส่งศพผิดไปแล้วเขาเผากันไปก่อนแล้วนี่ยุ่งกว่านี้อีก